เขาบอกว่ามันเป็นคลิปสั้นที่ทำเอาคนตื่นกันทั้งโซเชียลเลย

เขียนแค่ว่าที่นี่ประชาชื่นค่ะ

รถนิสสันดริฟต์เสียงดังเอี๊ยดเลย
หนีรถกระบะตำรวจ มันเป็นฉาก

หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันที่บอกว่าตื่นทั้งโซเชียลอะ
นักสืบโซเชียลคุณไปหาหมดเลยว่า

อันนี้มันคือการกองถ่ายฟาสเก้าที่มาถ่ายที่บ้านเรา
หรือมันคือการไล่ล่าอะไรของตำรวจ
มันเป็นคดีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
หลายคนสืบสืบสืบสืบสืบสุดท้ายเราสืบให้ค่ะ
เขาบอกว่าถ่ายละคร

ขออนุญาตมาเรียบร้อยแล้วจ้า

อันนี้ถ่ายละครไหนคุณพูดถึงฟาสเก้าแล้ว

ฟาสเก้าที่เขายกกองมาถ่ายบ้านเราเนี่ยนะคะ

เขาโพสต์ภาพวินดีเซลกับมิเชลโลดูเกรสนะคะ
เขาถ่ายทำกันอยู่ที่จังหวัดกระบี

ซึ่งเขาบอกว่าไอ้การถ่ายทำหนังฟาสเก้าเนี่ยนะ
เขาบอกว่าน่าจะใช้เงินลงทุนในประเทศไทย
มากกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว